ตามงานประกาศผลรางวัลสุดยิ่งใหญ่อย่างลูกโลกทองคำนะคะ ครั้งนี้เนี่ยจัดขึ้นเป็นครั้งที่ เจ็ดสิบห้า แล้วนะคะ
คุณผู้ชมและที่จะไม่พูดถึงคงไม่ได้เลยก็คือสาวปูปรายานะคะ
ซึ่งในปีนี้เป็นปีที่สองแล้วนะที่เธอได้รับเกียรติให้ร่วมเดินเฉิดฉายบนพรมแดง
กระทบไหล่กับเหล่าซุปตาฮอลลีวูดที่มาร่วมงานกันอย่างคับคั่งซึ่งปีนี้สาวปูสวมชุดสีดำล้วนเข้ากับธีมงานเลยนะคะ
เพื่อร่วมแสดงจุดยืนเรื่องของความไม่เท่าเทียมกันทางเพศ
แมทกับเครื่องประดับสุดหรูของโชพานั่นเองนะคะคือต้องบอกว่าหุ่นของปูประยาเนี่ยนะ
เป๊ะปังมากมองเผินเนี่ยดิฉันแทบจะจำไม่ได้เลยว่าเธอเคยเป็นนักแสดงไทยมาก่อน
คือมองเผินเราไม่รู้นะว่าเธอเป็นคนไทยนะ

บอกว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศเลยก็ว่าได้สำหรับปูปายา
แล้วลุคนี้เกิดจริงคือถ้าจะเห็นคนอื่นเนี่ยเข้ามาในงานเนี่ยนะเขาก็มาในธีมชุดดำเหมือนกัน
แต่สาวปูก็สามารถที่จะเรียกเสียงแฟลชได้เหมือนกันนะคะ
ก็ถือว่าภูมิใจนะคนไทยอย่างเราก็ภาคภูมิใจนะแล้วก็เชื่อว่าคุณปูเองเนี่ยก็ภูมิใจไม่แพ้กัน
เพราะว่าเธอเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นกับการทำทุกอย่างค่อนข้างมาก
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแสดงเองนะคะการช่วยเหลือสังคม ก็ด้วยนะคะช่วยเหลือผู้ลี้ภัยต่าง ถูกต้อง
แล้วก็เนี่ยน่าจะเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้เธอรู้สึกว่ามีแรงบันดาลใจมีแรงขับเคลื่อนแล้วก็เป็นขวัญแล้วก็กำลังใจให้ คือจริงๆตัวเธอเนี่ยในการโกอินเตอร์
ครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเดินแบบหรือว่าการแสดงเนี่ยตัวเธอเองทุ่มทุนยอมลงทุนควักเงินในกระเป๋าของตัวเอง